สวยค่ะคุณเดินธรรมดาแล้วนะต้องเดินพรมแดงขอหาพรม
อารมณ์ยังค้างคุณหน่อยอารมณ์ยังค้างจากงานเมื่อคืนที่ผ่านมา
ร่วมงานมาคุณผู้ชมค่ะเป็นงานประกาศรางวัลอันทรงเกียรตินะคะของวงการบันเทิงไทยค่ะ
ทั้งวิทยุแล้วก็โทรทัศน์นะคะกับงานนาตราชครั้งที่แปดค่ะ
ไปติดตามข่าวนี้พร้อมกันเลยค่ะ

ชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์
มอบให้กับคนทำสื่อวิทยุและโทรทัศน์อย่างรางวัลนาตราชครั้งที่แปดค่ะ
จัดขึ้นไปสดร้อนเมื่อวานนี้มีดารานักแสดงจากทุกค่ายทุกสังกัด
เดินเฉิดฉายอวดความสวยความหล่อกันบนพรมแดงค่ะ
แบบว่าไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียว
บ้านก็มาเป็นแพ็คครอบครัวบางบ้านก็มาเป็นคู่นะฮะ
รวมไปถึงเหล่าผู้ประกาศจากไทยรัฐทีวีของเราด้วยนะคะ
ซึ่งปีนี้สังเกตดีคนมุมขวาสวย

ได้ไปกันหลายท่านด้วยกันนะครับผู้ประกาศของเรา
แล้วก็แน่นอนแหละไทยรัฐทีวีมีชื่อเข้าชิงหลายรางวัล
ในปีนี้เราสามารถคว้ารางวัลรายการกีฬายอดเยี่ยม
โดยผู้ประกาศข่าวกีฬาค่ะคุณวรปัตรอรุณพักดี
เมื่อสักครู่อยากจะนั่งถามเขาในรายการเลย
รู้สึกยังไงบ้างดีใจหรือเปล่านะคะ
เมื่อวานนี้รู้เลยเขาค่อนข้างตื่นเต้น
อยู่หน้าจอเนี่ยลีลาไม่เคยกลัวใครนะ
แต่พอขึ้นไปเวทีเนี่ยมีแอบขาสั่นเหมือนกันนะพี่เจของเรานะฮะ

ต้องบอกเลยว่ารางวัลนี้ค่ะจะเป็นแรงผลักดันให้พวกเรา
ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการนำเสนอข่าวสารที่ดีต่อไปจ้า

ที่ทำให้ทีมงานถ่ายแล้วสดกีฬาของไทยรัฐทีวี
แล้วก็แฟนกีฬาได้ชื่นชมกัน

เพราะว่าเราก็จะถ่ายทอดกีฬาทีมชาติไทย

ปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่เราก็ได้เข้าชิงเยอะเลยนะคะ
ก็ได้คว้ามาหนึ่งรางวัลเป็นความภูมิใจของไทยรัฐทีวีค่ะ ขณะที่ส่วนของรางวัลประเภทละครที่ถือว่าเป็น Best of the Best โอ้โห เมื่อวานนี้เหมือน แทบจะไม่ได้ยินชื่ออื่นเลยนะคะ ยกให้เลยกับละครเรื่องนี้นาคีค่ะ โดยผู้จัดมาสเซอร์พี่ออฟพงษ์พัฒน์นะคะกวาดรางวัล ค่ะ เออ
ไปนอนกอดแบบล้นๆคุณกี่รางวัลรู้ไหม สิบ รางวัลค่ะ จากที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงทั้งหมด สิบเอ็ด รางวัล กวาดมา สิบ นะคะนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม เท่าไหร่คะ
เพลงประกอบละครยอดเยี่ยมที่ร้องกันได้ทั่วเมืองทั่วบ้านทั่วเมืองเลย

รวมไปถึงรางวัลเกี่ยวกับงานเบื้องหลังอีกเพียบเลยค่ะ
ส่วนรางวัลนักแสดงนำชายแหม่เฉือนกันไปหน่อยเดียวจริงนะคะ
นักแสดงนำชายยอดเยี่ยมปีนี้ตกไปเป็นของสามีแห่งชาติป้องนวัดจากละครเรื่องพิษสวา
เฉือนกันรางวัลเดียวจริงเพราะไม่อย่างนั้น
นี่นะคะถ้าเกิดว่ารางวัลนี้ถ้าเคนภูมิได้ไปเนี่ยโอ้โหนาคีกวาดเรียบสิบเอ็ดรางวัล
นั่นแหละค่ะจะบอกเลยว่าปีนี้นาคีมาแรงจริงๆนะคะทั้งกระแสอะไรต่างๆก็แล้ว
แต่ที่สำคัญค่ะเราได้เห็นความสามารถของคุณแต้วเนี่ยเต็มเลย

ความสามารถแหมนักแสดงนี้ต้องครบครันจริงนะ
ซึ่งเมื่อวานนี้บนเวทีพี่อ๊อฟพงพัฒน์เนี่ยมีการขอบคุณพี่น้องชาวอีสานไปด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่าให้ข้อมูลต่างที่ทำให้ละครนาคีออกมาแบบเป็นฉบับที่สมบูรณ์
เพราะว่าครบเครื่องด้วยประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ